ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแปลกกันก่อน

มาหลากหลายรูปแบบขี่ช้างขี่ม้าแห่กันมาเยอะแยะมากมาย

มีมีแต่รถแล้วมาทางถนน

มาแล้วไหนเอ้าไม่ได้แห่ทางทะเล

แห่บนสปีดโบ๊ทแต่มาทางบก

ไปที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
นี่การแห่นาคแบบนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตะบนบังเสร่นะคะแล้วก็คุณสุพศชมดอกไม้
อายุสามสิบแปดปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เขาจัดพิธีแห่นาคให้กับคุณวรปัตรสร้อยทอง
เขาใช้รถเทลเลอร์ขนาดใหญ่นำมาตกแต่งแบบสวยงาม
แล้วบนรถมีอะไรอะเมื่อกี้
เรือเร็วสปีดโบสต์
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรือที่ใช้ในกิจการตกปลาและการท่องเที่ยว
เอามาให้นาคนั่งบนเรือสปีดโบ๊ทอีกที
แล้วก็แห่นาคไปอุปสมบทณพัทธศรีมาที่วัดบางเสร่คงคาราม

เครื่องเสียงรถแห่เต็มไปหมดเลย
แล้วก็เนี่ยค่ะมีเครื่องบวชมีผ้าไตรจีวรอะไรต่าง
เคลื่อนขบวนไปยังวัดระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
บรรยากาศสนุกสนานคุณดูรถแห่แห่นาคไปเห็นไหม

ผมบอกอย่างนี้นะน้อง ใบตองดีแล้วที่เขาแห่ทางบก ค่ะ
ท่าทางน้ำ โอ้โหมันเป็นงานเป็นงานที่จบไวมาก
มันฟิวแป๊บเดียวนะ
หน้าก็จะเปียกนิดนึงนะ
แห่ทางน้ำนะคะคือต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากประชาชนมากเลย

เพราะเขาบวชกันที่ชนบุรีไงเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยก็ต้องบอกว่า
คือไอเดียความคิดนี้นะคะ
คุณสุพธเนี่ยเขาบอกว่าเขานำเรือสปีดโบ๊ทมาแห่เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นชาวประมง
เป็นไตเรือที่พานักท่องเที่ยวไปดำน้ำไปเที่ยวร่องเรือสปีดโบ๊ท
คืออาชีพเขานะก็ต้อง เขาใช้เรือสปีดโบ๊ท
เขาก็เลยนำเรือมาปรับแต่งตกแต่งให้เข้ากับการแห่ทางบกนิดนึง
แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะการตั้งใจของน้องที่ได้มีการบรรพชาอุปสมบทนะคะ
แล้วก็มีแนวคิดว่าถ้าหากมีการแห่เทียนเข้าพรรษางานลอยกระทง
จะลองนำเรือสปีดโบ๊ทมาแห่ดีไหมคุณ
เป็นสีสันที่มันแปลกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยว
คุณลองคิดดูนะแห่เทียนเข้าพรรษาลอยกระทงแล้วก็เอากระทงขึ้นสปีดโบ๊ท
เอาเทียนพรรษาขึ้นสปีดโบ๊ทแล้วแห่ไปรอบเนี่ยทางถนนนี้
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสีสันให้นักท่องเที่ยวสนใจ
แบบนี้ดีเลยไม่เคยเห็นน่าจะเป็นครั้งแรกของโลก
ครั้งแรกแค่แห่นาคบนสปีดโบ๊ทก็เป็นครั้งแรกที่ดิฉันเห็นแล้วเหมือนกัน
ก็เป็นไอเดียดีเพราะว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือ
เขาก็เลยใช้เรือมาแบบว่าประกอบการแห่นาคด้วย
อนุโมทนาสาธุจ้า